ข่าวนี้อ่านไปดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับตัวเลขหรือเปล่า
ก็เลยไม่กล้าฟันทงนะคะแต่เอาว่ามันเป็นเรื่องของงู
งูเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมไปเข้าบ้านหลังเดิมเนี่ย
สามครั้งสามครั้งติดล่าสุดค่ะไปนอนขดอยู่ใต้ใต้โต๊ะกินข้าว
เจ้าของบ้านบอกว่าเห็นแล้วแทบช็อกเลยค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากความยาวของงูเนี่ยสักประมาณสี่เมตรด้วยกัน
แล้วมันไปอยู่ใต้โต๊ะแบบนั้นกู้ภัยก็ต้องเดือดร้อน
ลงพื้นที่มาช่วยกันจับงูทุลักทุเลแบบนี้
มันแข็งแรงมากด้วยนะคุณตอนที่กู้ภัยช่วยเนี่ย
ช่วยจับงูเนี่ยโอ้มันมันสู้นะมันเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงค่ะคือเขาได้รับ ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
คือคุณสมชายแก้วเขียวแก้วขาวอายุสี่สิบสี่ปีว่ามีงูมาอยู่ในบ้าน
บ้านเลขที่ สองห้าสาม หมู่หนึ่ง ตำบลคลองพลู อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี
งูนี่โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วใช้เวลากว่าสามสิบนาทีอะค่ะ
สุดท้ายแล้วมันออกมาได้นะคะออกมาแบบนี้ตัวใหญ่มาก
ดูคุณพยายามที่จะสู้นั่นนั่นสู้ฟัดกับเจ้าหน้าที่นะเอาสิเอาสิ
คุณสมชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ของเขาเนี่ยเดินเข้าไปในครัว
เพื่อจะไปหาของใต้โต๊ะกินข้าวขณะที่กำลังค้นหาของอยู่นั้น
ปรากฏว่าหางูเนี่ยหางูจงอางเนี่ยมันก็ฟาดเข้ามาที่ขาของแม่
ก็เลยก้มดูถึงกับพังงะตกใจร้องกรี๊ดเสียงดังมาก
ตนเองก็เลยรีบวิ่งมาดูคิดว่าแม่เป็นไร
เปล่าเลยค่ะพบงูงูมันซุกอยู่ใต้โต๊ะแบบนี้นะคะ
แล้วบ้านหลังนี้เคยมีงูจงอางเข้ามาในพื้นที่
บ้านหลังนี้สองครั้งแล้วรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ซึ่งครั้งที่สองงูจงอางเข้ามาสองตัว
เข้ามาสองตัวคุณสมชายเบอร์โทรศัพท์อะไร
จะไปถามว่าตอนที่เข้ามาสองตัวเนี่ย
เลขที่บ้านเนี่ยออกไหม ได้โดนบ้างไหม
เข้ามาสองตัวนะคะครั้งที่สองไปนอนขดอยู่
พันกันนัวเนียเลยค่ะที่ห้องครัวหลังบ้านเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่มาก็ไล่กลับไปได้สำเร็จ
เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยนี่ไงอยู่ใกล้กับป่าอยู่ใกล้กับเขา
แต่รอบนี้งูมันกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยช่วยมาจับมัน
แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหน่อยเอาแบบนี้นะคุณสมชาย
แม้ว่าบ้านของคุณจะอยู่ใกล้ป่าใกล้เขา
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดิฉันเห็นบ้านคุณแล้ว
เมื่อสักครู่ตามภาพเลยมันอาจจะรกนิดนึง

ในพื้นที่ที่มันแบบว่าคิดว่างูจะไปอยู่ได้เนี่ย
ก็เก็บใส่กล่องใส่อะไรให้เรียบร้อย

งูจะได้ไม่เข้าไปหรือถ้าบางคนชอบให้งูเข้าไป
จะได้หาเลขก็ตามใจ